พ่อใหญ่อย่าไปพ่อใหญ่ไม่เชื่อครับคุณผู้ชม

ทุบเลยทุบเลย โอ้ย ใจเย็นรู้ครับ

โอ้เปียกเลย โอ้ยมาจากไหนขึ้นมาทางนี้

โอ้เลือกเตือไปนี่

เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวพ่อใหญ่ไม่รอด
คือจมขนาดนั้นน่ะแล้วเอาจริงนะ

ไปถึงป้ายป้ายที่อยู่เนี่ยข้างหลังเราเนี่ย
ข้างหน้าน้ำท่วมสูงแต่คือพ่อใหญ่ก็ยังฝ่าไป
ชาวบ้านก็เตือนแล้วยายายาสุดท้ายเป็นไงอะคะ
คุณผู้ชมนี่ล้อไม่ได้แตะพื้นนะ น้ำมันสูง ใช่ มันลอย
รถลอยแล้วลอยแล้วอ้าวลอยก็ปลอดภัยนี่
ไม่ใช่ดิน้ำเริ่มเข้าเริ่มเข้าน้ำเริ่มเข้าตัวรถ
จากที่ลอยอยู่เนี่ยถ้าน้ำเข้าไปเรื่อยมันก็จมไง
ต้องทุบกระจกคุณผู้ชมเอาพ่อใหญ่ออกมานะ
นี่ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเย็นของเมื่อวานนี้
ถนนสายริมอ่างเก็บน้ำห้วยวังนองในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี
นะฮะถนนเส้นนี้เนี่ยถูกน้ำท่วมสูงปกติจะมีรถลากจูงยกสูง
เท่านั้นที่จะผ่านได้ตรงนี้นะครับรถอื่นเรียบร้อย
แต่คุณตาน่าจะหลงทาง หลงทางด้วยแล้วชาวบ้านบอกว่า
แม่ตอนผมเข้าไปช่วยมันมีละมุดนะ
กลิ่นละมุดเหรอ หึงมาเลยเหรอ ละมุด มีละมุดนะ พยายามห้ามพ่อใหญ่แล้ว
แต่ท่านไม่ยอมหยุดพอขับมาถึงล้อมันลอยสิครับ
ทุกป่องมันจะไหลไปทางอ่างเก็บน้ำ
ชาวบ้านบอกไม่ได้แล้วถ้าไม่ไปช่วยกันแล้วพ่อใหญ่ไปอ่างเก็บน้ำแน่
ทุบกระจกช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยครับท่ามกลางการลุ้นระทึกของชาวบ้าน

ไอ้รถแบบนี้เท่านั้นที่จะผ่านได้มันเป็นรถไถอะรถไถยกสูงอะข้างหลัง อะ อ๋อ
แล้วรถกระบะมามันจะรอดหรือคุณผู้ชมดูภาพมองไปข้างหลังนะผ่าหลังคุณตาไปนะ
น่ะรถแบบนั้นน่ะนี่ถึงจะผ่านได้

แล้วต้องเอารถกระบะขี่ไอ้รถลากเอาไว้
ถ้ารถกระบะไปเองเป็นอย่างนี้ครับอย่าไปนะครับ
เวลาเขาเตือนนะน้ำท่วมสูงสูงจริงครับ